นี้ค่ะเขาบอกว่าหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม
พอได้รับแจ้งรับการร้องเรียนจากชาวบ้าน
บอกว่ามีพระสงฆ์เนี่ยแน่นอนว่านึกถึงตอนเช้า
เราจะออกไปใส่บาทพระท่านก็จะต้องคอยเดินใช่ไหม
ต้องเดิน ถูกต้อง ไม่งั้นเขาจะเรียกเหรอว่าเดินบิณฑบาต อ่า
ท่านก็จะเดินถ้าเราออกมาทันเราก็ได้ใส่ได้นิมนต์ท่านนะคะ
แต่มีชาวบ้านบอกว่ามีพระบางรูปย้ำว่าบางรูป
ยืนปักหลักเลยค่ะ ยืนปักหลักอยู่หน้าร้านที่ขายของทำบุญ
ใส่บาทแล้วบางทีลักษณะของที่เอาไปใส่บาทมันเอามาเวียน
อ้าวอย่างนี้ต้องตรวจสอบกันหน่อยคุณผู้ชมลองไปดูค่ะ
ตกลงว่านิมนต์มาแปดโมงสิบแปดโมงสิบห้าตกลงกี่โมงแน่ฮะ ไม่ใช่
นี่แหละค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์ตอนช่วงที่หลวงพี่น้ำฝน
หรือว่าพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์นะคะเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมค่ะ
ท่านเป็นประธานคณะพระวิญญาธิการ ก็ไปด้วยค่ะ
ไปพร้อมกับนายอำเภอเมืองนครปฐมไปลงพื้นที่ตรงตลาดเช้าที่เทศบาลนครปฐมแล้วค่ะ
อย่างที่บอกว่ามีชาวบ้านไปร้องเรียนความไม่เหมาะสมกรณีพระสงฆ์
ไปยืนปักหลักบินทบาทอยู่กับที่ แล้วหลายคนก็มองว่าเอ๊ะ
นี่มันเป็นธุรกิจหรือเปล่าระหว่างพระสงฆ์กับพ่อค้าแม่ค้า
มีลักษณะเหมือนเวียนเอาของใส่บาตรมาขายกันใหม่
ทีนี้พอลงพื้นที่ไปค่ะทางด้านตอนเราไปเจอลักษณะเขาบอกว่าเหมือนเจอจัง
ก็เข้าไปสอบถามพระที่มาบินทบาทแต่อย่างที่เห็นแหละมันมีการโต้เถียงกัน
พระรูปนี้แสดงท่าทีไม่พอใจอ้างว่าไม่ได้ทำผิดวินัยสงฆ์นะ
จากนั้นก็นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างออกไป
หลวงพี่น้ำฝนยอมรับว่าภาพที่เห็นค่อนข้างไม่เหมาะสม
จะแจ้งไปยังเจ้าอาวาสวัดต้นสังกัดให้เรื่องจัดการปัญหานี้
เพื่อไม่ให้ชาวโลกติเตียนค่ะ
พระที่ยืนบางทีเนี่ยมันก็มีปัญหาไปถึงว่า รับจ้างให้มายืนบิณฑบาต
เรียนกันไปขายกันไปนี่คือข้อร้องเรียนในข้อเกี่ยวกับบิณฑบาตนั่นเอง

พบพระสงฆ์ที่เข้าข่ายความผิดต่างๆจำนวนมากด้วยรวมทั้ง
ยังมีพระสงฆ์ที่ไม่มีใบสุทธิด้วย
จึงดำเนินการตามระเบียบและก็จะมีการตรวจบ่อยตรวจทุกวัน

ไม่ว่าจะเป็นนครปฐมกาญจนบุรีสุพรรณบุรีสมุทรสาคร
เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและความเหมาะสมค่ะ